มาดูคดีครองด่านกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่สิ้นสุด
ในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่จะต้องมีการจ่ายเงินค่าเสียหาย

โดยเรียกร้องให้อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวัฒนาอัศวเหม
รวมทั้งบริษัทที่ร่วมทุจริตนั้นต้องจ่ายเงินชดใช้
นอกจากนี้ก็ร้องเรียนไปยังรัฐบาลด้วยนะครับ
อยากจะให้ชะลอการจ่ายค่าเสียหายไว้ก่อน
โดยให้รอให้สารดีกานั้นตัดสินคดีของเอกชนก่อนครับ
ภายใต้หัวข้อคลองด่าน สองหมื่น ล้านทำไมต้องเสียค่าโง่นะครับ
เพื่อร่วมกันศึกษาและก็หาบทสรุปของคดีคลองด่าน
ว่าคนไทยควรต้องจ่ายเงินให้กับบริษัทเอกชนหรือไม่
และหากต้องจ่ายที่มาของเงินนั้นคือแหล่งใด
เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับคนไทยในการป้องกันการทุจริตนะครับ
โดยนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการป้องกันและปราบราม
การทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชกล่าวว่า
เป็นคดีแรกครับของตัวเองที่ได้ไปตอบคำถามศาล

พื้นที่ในคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนั้น
เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
คนที่อนุมัติโครงการนี้ต้องผิดด้วย
เพราะรู้อยู่แล้วว่าโครงการนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ที่ดินคลองด่านนั้นก็ทำไม่ได้
เนื่องจากพื้นที่นั้นเป็นดินเหลวต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อถมที่
อีกทั้งก็ยังพบพิรุธหลายแห่งด้วยนะครับ
โดยปปชนั้นได้ฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่อธิบดีกรมควบคุมมลพิษลงมา
ขณะนี้สารชั้นต้นกำลังสืบพยาน
ขณะที่ค่าเสียหายที่ต้องจ่าย สองหมื่น กว่าล้านนั้น
และบริษัทที่ร่วมทุจริตกับนายวัฒนาเป็นผู้ชดใช้

เพราะมีบางคดีค้างอยู่ในสารอนุญาโตตุลาการ
เสนอให้รัฐบาลนั้นอย่าเพิ่งชดใช้ค่าเสียหาย
ต้องรอสารดีกาตัดสินในคดีของเอกชนก่อนนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ